เรามาดูข่าวดีกันก่อนเพราะวันนี้มีการประชุมคอรมอ
แล้วก็ท้ายที่สุดคอรมอก็มีมติออกมาเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง
ที่จะเป็นข่าวดีสำหรับเด็กจบใหม่จบปริญญาตรีแต่ยังว่างงาน
เพราะว่านายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงเองนะครับสำหรับมติของการประชุมคอรมอ
เห็นชอบให้จ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจ หนึ่งหมื่น อัตรานะครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย
เป็นการเปิดรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่จบใหม่นะครับ
แล้วก็จัดสรรอัตราเข้าสู่หน่วยงานราชการ
ซึ่งมี สิบสี่ หน่วยงาน ยี่สิบแปด ส่วนราชการแล้วครับ
แล้วก็เบื้องต้นต้องบอกค่าตอบแทนไว้ก่อนเลย
สำหรับผู้ที่จะเข้าไปทำงานแบบนี้นะครับก็ค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน
สัญญาการจ้างงานไม่เกิน๑ปี
แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์เทียบเท่ากับพนักงานราชการปกติเลย
แม้ว่าคุณจะเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจสัญญาหนึ่งปีก็ตามนะครับ
รวมถึงท่านจะได้รับเงินประกันสังคมอีกด้วย
ก็ต้องรอติดตามนะรายละเอียดต่างทางสำนักงานกพ.
ก็จะดำเนินการในการประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบต่อ
เพราะว่าถ้าประกาศออกไปแล้วก็จะเริ่มรับสมัครเลย
แล้วก็สมัครถึงสิบหกกรกฎาคมนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เรานำมาบอกต่อตั้งแต่ข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐเลยนะฮะ ค่ะ
เรียกว่าร้อนๆจากที่ประชุมครมเลย
ช่วงหน้าน่าจะเป็นข่าวที่หลายคนก็รอฟังกันอยู่นะครับ
เรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจนักศึกษาจบใหม่
ก็เรียกว่าเดี๋ยวรองานนี้นะคะ